ก็ได้เดินทางไปรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้ว
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก่อนที่เย็นวันนี้จะลงฝึกซ้อมเลยค่ะ
แล้วก็เชียงรายยูเนเต็ดที่ติดเล่นเกมลีกตกค้างค่ะ
ภายใต้การคุมทีมของมิรวานรายวัชนะคะกุนซือคนใหม่เดินทางไปรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โดยในการรายงานตัวก็มีนักเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะตอนนี้นะคะ
นำมาโดยปีโป้ศิโรชัดทองสารวัตรเดชมิตรแล้วก็ลีซอร์เทียเทพวิโนไทย
ที่ถูกเรียกตัวกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบสามปี
ส่วนชัยวัฒน์บูราณและพีรดลฉ่ำรัศมีสองนักเตะจากพัทยายูไนเต็ดจะตามมาสมทบในภายหลังค่ะ
ซึ่งรายวัชก็ได้กล่าวต้อนรับนักกีฬานะคะรวมถึงแนะนำทีมงาน
ก่อนที่จะเดินทางไปเก็บตัวที่สนามเกียรติธานีคันที่คลับอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
และเย็นวันนี้ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะลงฝึกซ้อมครั้งแรกค่ะ
โดยนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้นะคะจะมีการตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบห้า คนในวันที่ สาม มิถุนายนนี้ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางสู่ประเทศอุซเบกิสถานนะคะเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานในวันอังคารที่ หก มิถุนายน ซึ่งเกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นทีมชาติไทย
รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย จะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ